เอาไปดูต่อกันที่ภาพยนตร์สุดปังส่งท้ายปีดีกว่านะคะ
กับจริตที่แบบว่าเฮฮากันมากลั่นลงภาพยนตร์แน่นอนนะคะ
ฉายแล้วเมื่อวานวันแรกกระแสตอบรับปังมาก
และที่ปังกว่ากระแสก็คือความดราม่านั่นเองค่ะ
คือมีชาวเน็ตนะคะเขามีการติติงกันทีมงานเนาะจากคลิปวันแถลงข่าว
บอกว่ามันมีบางคำพูดเนี่ยมันคล้ายจะไปส่อเสียดถึงเจ๊น้ำตัวจริงหรือเปล่า
เพราะว่าบนเวทีมันมีคำพูดที่หยอกล้อกัน
บอกว่ามาถึงจุดต่ำอะไรอย่างนี้นะคะ
ส่วนทางด้านคุณโอปอลปณิสราค่ะเป็นพิธีกรในงานวันนั้นพอดี
เขาก็เลยต้องออกมาทวิตขอโทษนะคะ
บอกอย่างนี้ค่ะเธอไม่มีเจตนาวิพากษ์วิจารณ์ใครในแง่ลบเนาะ

ว่าทุกคนเคลียร์กันหลังใหม่เรียบร้อยไม่มีปัญหาเลยค่ะไปฟังค่ะ
ถ้าใครได้ดูคลิปเต็มก็จะได้รู้ว่าจริงแล้ว
ปอลไม่ได้มีเจตนาหรือความตั้งใจที่จะไปพาดพิงเจ๊น้ำ
ที่เป็นเจ๊น้ำตัวจริงเจ๊น้ำพี่น้ำรุงรังแม้แต่น้อย
คือคนที่โอปอลพูดคือดิฉันเต็มเลย
แต่บางทีว่ามันเป็นความเข้าใจว่าคนที่เขาดูแค่คลิปตรงนั้น
เขาอาจจะมีความเข้าใจผิดซึ่งโอปอลก็ดีมากที่โอปอลอธิบายแล้ว
ก็ขอโทษแล้วว่าถ้าทำให้คนอื่นเข้าใจผิด
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเราพูดกันเพราะเราสนิทกันแล้วเราเรารักกัน
เรารู้ว่าคำพูดเหล่านั้นเขาไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายเรา
มันเกิดจากเพราะว่าเราสนิทกันแค่นั้นเองค่ะ
ก็เคลียร์กันไปแล้วก็ไปเชียร์หนังกันได้
อีกหนึ่งฮาค่ะดิฉันไม่เจอวันคาล่าเนี่ยแหละค่ะ

ปิงปองคุณผู้ชมมีข่าวเมาส์มอยอีกบอกว่า
นางเป็นดารังซุปตาดังแล้ว
ไม่กล้าไปขายของมือสองขนเสื้อผ้าลงกงลงเกลือมาขายแล้ว

ใครไม่หาดิฉันให้ ยี่สิบบาทไปเลยจ้า

โอ๊ยสินที่พวงบายสินที่พวงแวร์เฮาส์
คนบอกว่าไปขายของมาตลาดนงตลาดนัด
เธอเป็นดาราดังแล้วไม่อายเขาเหรอ?

มันอายทำไมวะได้เงินวันจะเป็นหมื่นเด้อ
แม่นั่งขาย บุกนากงนาเกลือ ไม่ได้ไม่ได้ก็สองสามพันมันก็ต้องได้แหละวะ

บางคนเขามีความสุขที่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศมึงก็ไปเที่ยวไปสิ
แล้วมันจะมีความสุขมากลับมาทำงานถูกไหม
แต่จิตของเรามันเป็นจิตที่แบบคุยกับคนไม่รู้จักอย่างนี้
แหมคุณป้า ผมสวยนะเหมือนนิโคเทเลโออัลบั้มหนึ่งเลย

ไม่อายทำกินไม่เมินเงินน้อยไม่ต่อยหอยหนัก
ต่อยด้วยต่อยหอยแม่เนี่ยไม่ได้ต่อยหอยอื่น

คือปกติพี่เขาเนี่ยขายของมือสองอยู่แล้ว
นางเป็นดาราดังแค่ไหนนางบอกนางก็ยังขายของอยู่